ซื้อของที่ตลาดสดท่าน้ำนนท์เนี่ยแหละค่ะ
ปรากฏว่าสวนกับผู้ชายคนนึง

ปรากฏว่าไปจับหน้าอกผู้หญิงคนนี้

ฝั่งคนที่มาทำเนี่ยมันจะกลัวถูกไหม
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่กลัวยกเท้าจะถีบผู้หญิงด้วยค่ะ

แล้วก็ถ่ายภาพนี้ไว้ได้เห็นหน้าชัดเลยค่ะ
เขาบอกว่าคนแถวนั้นก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
คือมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้งนะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะฮะ
ถ้าได้รับทราบข่าวก็อาจจะต้องลงไปดูหน่อยนะฮะ
อันนี้ก็นะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของผู้หญิง
คุณคิดดูสิเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นนี้ยังกลางวันอยู่เลยนะ

ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยคือเขาว่ากันว่าเป็นผู้ชายเร่ร่อนด้วย
แล้วที่นั่งอยู่เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
เราใช้นามสมมุติละกันเราขอเรียกว่าคุณฝา
คุณฟ้าก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภเมืองนนทบุรี
มีภาพถ่ายเป็นหลักฐานที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
เป็นภาพของผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบปีนะ
เอาภาพนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะ
ใช่ค่ะคือตอนที่เธอโพสต์ข้อความเนี่ย
เตือนภัยค่ะบุคคลอันตรายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงกับตัวฟ้าเอง
และอีกหลายคนเมื่อตอนประมาณเที่ยงสิบนาที
ฟ้าไปทำธุระที่ท่าน้ำนนระหว่างที่เดินเดินอยู่
ก็มีผู้ชายคนนี้เดินตรงดิ่งมาที่เรา
แกล้งทำเป็นเมาแล้วก็เอามือมาจับหน้าอกของเรา
ไม่ได้ทำแบบนี้กับเราแค่คนเดียวนะ เลือกทำกับผู้หญิงเด็ก ครับ
บางคนก็ไม่สนใจปล่อยผ่านคิดว่าผู้ชายคนนี้เมา
แต่นี่ไม่ใช่อย่าปล่อยให้เขาทำกับใครหลายคนนะคะ
เราตะโกนด่าแล้วเขาก็จะกระโดดถีบเรา
มีคนโดนหลายคนเลยค่ะเรามีพยานเห็นเหตุการณ์
ถ้าใครพบเห็นหรือว่าเคยโดนผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้
ช่วยกันเตือนภัยบ้างนะคะเอออันนี้เธอก็เล่าให้ฟัง
ทีนี้ค่ะตอนที่ไปเจอนักข่าวของเราเนี่ย
เธอก็เล่าอีกนะบอกว่าช่วงเที่ยง
เสร็จแล้วเห็นผู้ชายคนนี้มาทีแรกเธอหลบให้นะ
แต่ทำไมเขาดูเหมือนกับเดินมาชนเธอ
แล้วก็ใช้มือจับหน้าอกเลย

เราก็เลยเดินตามเข้าไป
เขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนตาม

มึงจับนมกูอะเมื่อกี้แล้วมันก็เลยมันก็เลยเงียบไม่สนใจ
เราก็เดินเดินไปตรงหอนาฬิกาปุ๊บเพื่อเราจะถ่ายรูปเขา
จังหวะนั้นโทรศัพท์เราแบตจะหมดเราก็เลยได้แค่สองลูก
พอดีเดินไปข้างหน้าแล้วเขาเห็นว่าเราถ่ายรูป
เขาก็เลยรีบแบบเดินหนีเราตอนแรกอะ
ตอนที่เราจะถ่ายรูปอะนะคะเขาจะเดินมาอีกรอบนึงมาจับเราอีกรอบนึง
แต่เราหยิบโทรศัพท์ถ่ายอย่างนี้เลยถ่ายให้เขาเห็นเลย
รูปก็เห็นว่ามันถ่ายข้างหน้าชัดเลยเขาก็รู้ว่าเราจะถ่าย
แล้วก็อีกตอนหนึ่งค่ะตอนที่เขาจะจับน้องคนนั้นนะคะ
พอดีว่ามีปากเสียงกันนิดหน่อยตรงนั้น
ก็คือแม่เด็กเขาไม่ยอมแล้วเหมือนผู้ชายเนี่ยเขาจะเตะด้วย ใช่ค่ะ
ที่คุณฟ้าเล่าถึงแม่เด็กเขาไม่ยอมมันเป็นยังไงรู้ไหมคุณ
คือมันเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อน
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้อายุประมาณห้าสิบปี
เหมือนคนเมาเดินสวนกับคุณฟ้าแล้วก็คุณฟ้าหลบให้แล้ว
แต่ผู้ชายคนดังกล่าวเดินเข้ามาชนคุณฟ้า
ใช้มือจับหน้าอกหนึ่งครั้งแล้วเดินหนีไป
คุณฟ้าบอกว่าตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
แล้วก็มีแม่กับลูกสาวที่เดินตามหลังเธอ
แล้วก็ร้องตะโกนว่าถูกจับหน้าอกเหมือนกัน
นี่ไงคือโดนก่อนหน้าที่คุณฟ้าจะโดนด้วย
คะ เออเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณ ครับ

ครับแล้วก็ผู้เป็นแม่นั้นนะฮะก็เปิดเผยให้ฟังเหมือนกัน
บอกว่าขณะที่พาลูกสาวมาทำธุระตรงนี้
ชายคนนี้นะฮะก็เดินชนเหมือนเดินชนลูกสาวอย่างแรง

หันไปดูปรากฏว่าผู้ชายคนนี้นะฮะ จับหน้าอกลูกสาว
ก็เลยกลายเป็นประเด็นเป็นเหตุซ้ำซ้อนกัน
มันมาจับหน้าอกผู้หญิงหลายคนแบบนี้
คุณฟ้าก็เลยเดินไปถ่ายรูปแล้วก็ได้รูปมารูปหนึ่งนี่แหละ
เอามาโพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
ทีมข่าวของเราก็เดินตามตลาดท่าน้ำนนท

ทีมข่าวเราไม่เจอนะ ทีมเรา

แต่ไปพูดคุยกับแม่ค้าคนอื่นพ่อค้าคนอื่นว่า
โรคจิตแบบนี้กระทำการแบบนี้
เป็นข้าวผัดโบราณอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นี่แหละค่ะ
แล้วแม่ค้าเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้คือเดินเซไปเซมาเหมือนกับคนเมา
แล้วแม่ค้าเนี่ยเขาขายของประจำอยู่ตรงนี้ผู้หญิงเดินผ่าน

แม่ค้าเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาดูแลหน่อยเพราะว่าคนที่มาใช้บริการ
มาซื้อของที่ท่าน้ำนนท์ก็เยอะ
แล้วคนเล่ร่อนเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับ
สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาหากินกันแถวนี้เป็นประจำ
แต่สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยอันนี้แม่ค้าบอกนะ
ตัวแม่ค้าเองก็มีลูกสาว แล้วบางวันเนี่ยเจ้าเนี่ย ใช่ฮะ
ผู้ชายคนนี้มายืนจ้องลูกสาวเอาแม่เขาก็เป็นห่วงสิคะ
เพราะว่าที่ท่าน้ำนนบางจุดมันก็มืด
ขนาดตัวแม่ค้าเองนะเดินผ่านก็ยังรู้สึกกลัว
เลยบอกว่าพอมันเป็นข่าวแบบนี้แล้วหน่วยงาน
ช่วยลงมาดูช่วยมันมาแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ให้มันหมดไปหน่อย
พ่อค้าแม่ค้าบอกเห็นคนนี้เป็นประจำเลยนะฮะ
เดินไปเดินมาแถวนี้บางวันก็เมา
บางวันก็เดินขอเงินคนแถวนี้ไปเรื่อยนะครับ

ชนเด็กลวนลามเด็กอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เขาบอกช่วงนี้มีคนมาแบบขอรับบริจาค
เพราะว่าหลังจากมีการแชร์ในโลกโซเชียลแล้วก็ช่วงโควิดไง
มีคนเอาของมาบริจาคกันที่ท่าน้ำนนกันเยอะนะครับ
ก็มีคนเร่ร่อนและคนมาขอรับบริจาค

ก็เลยเป็นคนหน้าแปลกมาในพื้นที่นะฮะ
ระวังเพิ่มการกวดขันดูแลจากเจ้าหน้าที่ด้วย
ที่ตรงนี้ยิ่งคนเยอะอยู่ด้วยนะท่าน้ำนนท์ตลาดใหญ่นะครับ